เหนือตอนนี้อากาศดีนะคะโดยเฉพาะดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เห็นบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยลดเหลือสององศาเซลเซียส
อันนี้จุดกิวแม่ปานนะสององศาเซลเซียสเองนะฮะ

ใช่ค่ะหลายคนก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปแชะภาพ
พอแชะเสร็จปุ๊บรีบกดเลย
โพสต์ในเฟซบุ๊กอินสตราแกรมในโลกโซเชียลมีเดีย
หลายคนบอกว่าเห็นแล้วโอ้อยากจะไปบ้างเดี๋ยวรอหยุดยาว

คือปีหนึ่งมันมีสักทีหนึ่งช่วงหนาวจัดอะไรแบบนี้นะฮะ

สัปดาห์หน้าหยุดยาวยังจะเป็นแบบนี้อีกไหมคะ?
ก็ต้องว่ากันไปว่าลมหนาวจากจีนยังมีกำลังแรงอยู่หรือเปล่า

แต่ว่าช่วงนี้วันสองวันนี้อุณหภูมิลดแน่

ค่ะ ไม่เป็นไร เราเอาภาพมาอวดยั่วๆแบบนี้กันก่อนละกันนะคะ นะฮะ
สำหรับใครที่คิดจะไปเที่ยวเหนือนะคะ
เช้านี้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นดอยอินถนนนะคะ
ตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
หรือเหมือยขาบบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่สิบห้า
ถนนด้านหน้าหน่วยพิทักษ์ที่อนห้ายอดดอยเหมยขาบนะคะ ครับ
โอ้คุณขาวโพลนแบบนี้ค่ะ
อุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด เจ็ด องศา
กิวแม่ปานอย่างที่บอกไปคือสององศา
ที่ทำการต่ำสุดแปดองศานะฮะ
แล้วจะบอกว่านักท่องเที่ยวเขาตื่นเต้นกันใหญ่
นักท่องเที่ยวคุณคนที่แบบนานไปครั้งเขาตื่นเต้น
แต่คนในพื้นที่อาจจะเห็นแล้วจนชินแล้วอาจจะไม่ตื่นเต้น
ภาพบรรยากาศเหล่านี้อาจจะเป็นภัยสำหรับเขา

ถ้าเกิดว่าใครไปจากกรุงเทพหรือว่าไปจากต่างถิ่นที่ไม่ใช่
คนในพื้นที่ท่านพกเสื้อกันหนาวไปด้วยนะคะ

เพราะว่าพี่น้องที่อยู่ที่นั่นในยอดดอยต้องก่อกองไฟผิงกันแล้วนะ

ตากแดดแล้วก็รอรับแสงอาทิตยามเช้ากันแล้วนะฮะ

สำหรับอุณหภูมิเช้านี้ลดต่ำลงอีกนะคะ
โดยเฉพาะที่กิวแม่ปานอย่างที่พี่บุ๊คบอกไป
ลดเหลือแค่สององศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ
ซึ่งนับว่าลดต่ำลงมากที่สุดของปีนี้
ก็เลยทำให้เกิดเหมือยขาบขึ้นสองวันติด
ขณะที่ยอดดอยเจ็ดองศาเซลเซียสค่ะ
ที่ทำการอุทยานวัดได้แปดองศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนอากาศพื้นราบเช้านี้เป็นไงล่ะ

ใช่มีหมอกปกคลุมหนานะคะ

ทำให้ต้องมีการเปิดไฟหน้ารถ
เวลาที่จะขับรถเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุ
แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นด้วย
ต้องเตือนนะเพราะว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย
จะขับรถขึ้นไปตั้งแต่เช้านะครับ

มันมีหมอกดังนั้นต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
อีกอย่างถ้าท่านไม่ชำนาญเส้นทางเนี่ย

มาดูภาคอีสานกันบ้างที่นครราชศรีมา
ผาเก็บตะวันอุทยานแห่งชาติทัพลานนะครับ

นักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ
ไปเที่ยวไทยกันจำนวนมากเลยนะครับ
แห่กันขึ้นไปกางเต็นต์นอน

ส่วนมากมากันเป็นครอบครัวนะฮะ
เจ้าหน้าที่ขึ้นป้ายไว้แล้ว
กลางเต็นต์เต็มฟู

แล้วไปกางเต็นท์ที่ลานแบบนี้

ฟิลมันได้นะวิวก็โดนวิวก็ดีนะฮะ

ชมวิวทิวทัศน์ทางธรรมชาติ
ถ่ายภาพมุมสวยกันอย่างคึกคักนะครับ

สำเร็จรูปนั่งล้อมวง
รับประทานรับอากาศหนาวเย็น
อุณหภูมิลดต่ำไปที่สิบหกองศาคุณ ตายแล้ว

หนาวเลยนะฮะรอชมพระอาทิตย์

ไฮไลท์ของผาเก็บตะวัน

ส่วนสายกินต้องห้ามพลาดนะคะ
พลาดแล้วเดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะ
เปิดสวนสตรอเบอรี่ค่ะ รับลมหนาวให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าชม ครับ
แล้วก็ชิมสตอเบอรี่ที่หวานหอมอร่อยอย่างที่ไร่ไร่นี้
บ่าวน้อยสตอเบอรี่นะคะเขามีการตกแต่งหน้าสวนอย่างสวยงาม
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมที่นี่ค่ะนักท่องเที่ยวชอบไหมล่ะ
ชอบค่ะเดินทางไปเที่ยวชมนะคะแล้วจะบอกว่าเข้าไปเนี่ยถ่ายรูปฟรีนะจ๊ะ
ไม่มีการเก็บค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะคะนอกจากนี้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อสตรอเบอรี่ที่แบบสดๆเลยนะ
รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสตรอเบอรี่ซึ่งเป็นของฝันของฝากให้กับใครก็ได้
ที่ท่านอยากจะไปให้นะคะติดไม้ติดมือกลับไปอุ้ยตายแล้วลูกอวบเนี่ยแบบนี้อร่อยนักแลนะ
จิ้มกับอะไรนะพริกเกลือ พริกเกลือหรือว่าเกลือล้วนก็ได้ พริกเกลือ ทานสดๆเลยนะ
หวานอมเปรี้ยวนะฮะ สตอเบอรี่สดนะคะปิดท้ายที่ภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ไหนล่ะปักหมุดให้เลยนะคะเผื่อพี่น้องชาวใต้นะคะ ครับ
จะไปเที่ยวกันหน่อยนะฮะถนนสายครีตะโหมด
ห่างจากที่ว่าการอำเภอตะโหมดไปเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาบอกโอ้โหมันสวยเหลือเกินมันฟินเหลือเกิน
เห็นไหม ใส่เสื้อสีสดไปถ่ายกับทุ่งทานตะวันทุ่งปอเทืองสีเหลืองแบบนี้นะคะ
เอารูปไปลงโซเชียลอวดกันดีนะคะนะจะได้เป็นการคือยั่วน้ำลายคนต่างถิ่นไง
ใช่ฮะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวไปเที่ยวในพื้นที่ของท่านเป็นการสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับคนในท้องที่ด้วยนะคะ
หลายคนแวะไปเซลฟี่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะนะฮะต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเซลฟี่แห่งใหม่ของชาวพัทลุงไปแล้ว
ฉันลืมบอกจังหวัดนะ พัทลุงค่ะ คุณลุงคล่องเจ้าของสวนบอกว่าขอเก็บเงินค่าเซลฟี่คนละสิบบาทเท่านั้นเอง
เพื่อใช้เป็นทุนในการดูแลบำรุงรักษาทุ่งดอกไม้นะคะให้ลุงแกไปเถอะสิบบาทนะคะครับ
แล้วก็ค่าจัดซื้อน้ำดื่มไว้บริการนักท่องเที่ยวที่เข้าชมความงามของทุ่งทานตะวันแล้วก็ทุ่งปอเทืองนะคะ
คล้องยังบอกอีกว่าเขาตั้งใจที่จะให้มีดอกไม้บานต่อเนื่องตลอดปี
โดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้
ดอกไม้จะบานเต็มท้องทุ่งสวยสดงดและงาม
รอนักท่องเที่ยวไปชมความงามอยู่นะจ๊ะที่จังหวัดพัทลุง